เจ้าของธุรกิจหล่อพระคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ
ขึ้นโรงพักหัวฟัดหัวเหวี่ยงมาเลย

โดนหลอกให้เปลี่ยนมือถือยังไม่เท่าไหร่

แต่ไอ้โดนหลอกให้เปลี่ยนมือถือยังไม่เท่าไหร่

มันทนไม่ได้จริงคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กัน
นี่คือนางสาวทานทิพย์แสงเดชนะคะ

เป็นเจ้าของธุรกิจหล่อพระค่ะ
เอาหลักฐานขึ้นโรงพักบ่อวินเลย
แจ้งความดำเนินคดีกับร้านซ่อมโทรศัพท์
ห้างสรรพสินค้าในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เธอเล่าให้ฟังบอกว่า สิบเอ็ด พฤษภาคม

แจ้งทางร้านบอกว่าต้องการข้อมูลลูกค้า
ภายในเครื่องที่มีอยู่เยอะมากเลย
วันต่อมาทางร้านบอกว่าหน้าจอด้านในมันเอียง
มีค่าซ่อมอยู่ที่ สี่พัน บาท
เธอก็ตกลงโอเคอะซ่อมไปเลย
จนมาถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
ร้านก็แจ้งบอกว่าอ้าวซ่อมเสร็จแล้วนะ
จากวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ก็ใช้เวลา สิบเจ็ด วันนะ
เกือบเกือบสามสัปดาห์เลย
ร้านบอกซ่อมเสร็จแล้วไปรับได้
เธอก็ขับรถไปรับเครื่อง
ปรากฏว่าร้านล้างข้อมูลหายเกลี้ยงเลยค่ะ

ก็ยอมจ่ายตามที่บอกด้วยนะแต่ข้อมูลเธอหายหมดเลยอะ
แล้วเธอก็หยิบมือถือเดินออกจากร้าน
ประเด็นคือร้านด่าตามหลังว่าไงรู้ไหมคะ

โอ้โห คุณนี่คุณพูดกับลูกค้าแบบนี้เลยเหรอคะ

แล้วก็ถูกด่ากลับมาว่าอีแก่
แล้วเจ้าของร้านก็เดินปรีจะมาหาเรื่องแล้วก็ข่มขู่ด้วย
พอเอามือถือไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการซัมซุงค่ะ
ปรากฏว่ารหัสเครื่องไม่ตรงกันกับเครื่องเดิมของเธอ
คิดว่าร้านต้องเปลี่ยนเครื่องแน่เลย

ซึ่งตำรวจเนี่ยเชิญทั้งสองฝ่ายมาเจรจากไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ